จะมีหลายคนเนี่ยเห็นใจเห็นใจ น้องพิมที่เล่นดนตรี

ก็เดินมาตำหนิค่อนข้างแรงเลยนะฮะ ก็
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้ว

พี่หนูนาคุณกัญจนาศิลปะอาชา
คือตอนนี้ท่านมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรี

ก็ลงพื้นที่ไปพบไปคุยจะช่วยเหลือน้องครับ
เสียงดังเข้าไปในบ้านผมเนี่ยเปิดให้เขาเปิดเบาๆหน่อย ได้ได้เดี๋ยวผมจัดการนะครับ เออจัดการเลย

เมื่อวานสมมุติใครไม่ได้ดูข่าวเนี่ย

ลงหน่อยได้ไหมเสียงเนี่ยมันไปถึงบ้านเนี่ย
คุณลุงพูดประมาณนี้คือน้องเขาก็เล่น
ปรากฏว่าไม่ไหวนะครับ
น้องพิมนะครับหรือนางสาวพิมชนกอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะครับ
เธอเป็นคนตาบอดมาเล่นดนตรีนะครับ
เล่นคีย์บอร์ดเปิดหมวกหาเงินอยู่ที่หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

คือมีคุณลุงไม่พอใจบอกเสียงดังไปถึงบ้านเลย

ขยับเก้าอี้หนีนะขวัญเสียตกใจร้องไห้ฮะ
ก็มีคนเข้ามาปลอบมีคนเข้ามาดูแลเธอ
ล่าสุดครับนะครับพี่หนูนาครับนางสาวกาญจนาศิลปอาชาที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม
บางใหญ่นนทบุรีนู่นนะครับเธอก็ไปเล่นเล่นดนตรีเปิดหมวกอยู่ที่นั่นนะครับ
ตลาดนี้เนี่ยเขาอนุญาตให้ใช้พื้นที่ฮะ น้องพิมพ์เล่าบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นวันนั้นเธอช็อกครับ
ช็อกร้องไห้ออกมาเลยเพราะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
เป็นการไปเล่นดนตรีที่ตรงนั้นเนี่ยนะหน้าศูนย์การค้าตรงนั้นเนี่ยนะครับ
เป็นครั้งที่สองในรอบหลายเดือนคือมันต้องจองคิวกันคุณผู้ชมเนี่ย
ใครอยากจะไปใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับตอนนั้นเนี่ยพยายามลดเสียงตามที่คุณลุงเขาบอกแล้วนะครับ
เพราะคนที่ดูแลตลาดมาบอกว่าเออน้องพิมขอโทษจริงอะแบบ
ลุงเขาขู่จะไปแจ้งความไม่อยากมีปัญหานะครับ
เธอก็คิดในใจเอ๊ะเสียงดนตรีมันจะไปทำร้ายใครนะ
ขณะที่นางสาวกัญจนาเนี่ยนะครับ
ก็รับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้กำลังใจ
แล้วก็ขอให้น้องพิมให้อภัยคนที่เขาเข้ามาโวยวาย
หรือคุณลุงคนนั้นขอให้มองบวกซะ
บอกลุงคนนั้นทำให้คนรู้จักเรานะ
แล้วตอนนี้คนเข้ามาให้กำลังใจน้องเยอะแยะเลย
เชื่อว่าน้องจะได้รับการตอบรับนะครับ
ไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนฮะ ที่พี่มารู้จักหนูพี่
ต่อไปให้หนูไปหนูว่าคนก็จะตามหนูแล้วค่ะ
ว่าเออวันนี้พิมพ์กล้องกันไปเล่นดนตรีกันที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย

พี่หนูนานี่ใช้จิตวิทยานะ
ใช้จิตวิทยานะครับคุยกับน้อง
ให้ให้อภัยด้วยและให้มองเป็นมุมบวกซะ
แล้วแนวทางการช่วยเหลือเป็นยังไง
เดี๋ยวทางพี่หนูนานะครับคุณกัญจนา
จะไปคุยกับทางจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ
จะไปคุยเรื่องเอ๊ะพอจะมีพื้นที่แถวสยามแถวไหนไหมนะครับ
ที่จะให้น้องได้มีพื้นที่การแสดงอย่างปลอดภัยนะครับ
เมื่อกี้เห็นพี่นิกรไปด้วย คุณนิกรจำนงไปด้วย ครับเออ

จริงแถวสยามสามย่านมีเยอะเลยนะ
คือมันต้องลงจองคิว
อย่างลูกพี่ลูกพี่ที่ไปร้องที่สำย่านมิดทาวน์
นั่นก็คือต้องจ้องเพจเอาไว้นะ นะครับ ค่ะ
แล้วก็ถึงเวลาเขาเปิดจองปั๊บต้องรีบไปจอง
รีบไปจองรีบไปจองอะไรแบบ นั่นแหละ เออครับ สามย่านมิตรทาวน์ตรงช้างเชื่อมไปเอ็ม ใต้ดินด้วยนะ
คุณผู้ชมที่เห็นเด็กเขาไปทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ค่ะ